อารมณ์หลอนมาก หลอนจริงพี่เบิร์ต ที่โรงแรมนี้ขนหัวลุกเลยค่ะ ทำไมอะ เนี่ยนะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาไปนอนพักที่โรงแรมแล้วมันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นกับเขา
แต่ไอ้ความพีคอยู่ คือด้านหลังนี่ ศาล ศาลมาอยู่ตรงระเบียง
คุณผู้ชมลองดูคลิปที่เขาถ่ายรีวิวมาค่ะ

เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดินอยู่ใน
ห้อง ไม่ได้ใส่ร้ายโรงแรมนะ เพิ่งมาเปิด

เห็น ตั้งเพื่ออะไร แล้วห้องอื่นเต็มด้วยนะ อ๋อโอ้โห มีเหรียญไว้ ซื้อที่ด้วย เฮ้ย โอ้โ ฮ ใช่ เห็นแล้วขนลุก
องค์ประกอบครบว่ะ องค์ประกอบครบ

เดี๋ยวสารเนี่ยธรรมดาเขาก็ทำที่ชั้นหนึ่ง

เอาวะถ่ายคลิปกั้นใจแล้วก็เหมือนกับจะรีวิวจังหวะช็อตที่เปิดม่านไป
จะถ่ายรีวิวด้านนอกระเบียงเขาช็อกเลยนะ
เฮ้ยสารมาตั้งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงแล้วตรงห้องเขาอะ
หรือมันเป็นอาคารพาณิชย์ข้างล่างไม่มีที่
ก็เลยก็ทำไมต้องทำตรงนี้วะ
ใช่ทำไมต้องทำตรงนี้มันต้องมีอะไร
แล้วนี่คือชั้นห้าพี่เบิร์ตมันเป็นชั้นที่ไม่ควรจะตั้งศาลเลยอะ

แล้วผู้ชายคนนี้นะเขารีวิวประสบการณ์นี้
เจอมากับตัวเองค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาที่ผ่านมา
ไปเปิดโรงแรมแถวสุขุมวิทย์
ใช่สุขุมวิทย์มีแบบนี้ด้วยเหรอ?
เขาบอกคือละพันสองอะดอม
แล้วราคานี้นะคิดว่าน่าจะได้ห้องที่แบบดีประมาณนึงอะ
เขาก็ได้ห้องพักชั้นห้าของโรงแรม
คือไปถึงก็เพลียก็เหนื่อยแล้วไง
หลับพอหลับเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะ
เขาบอกว่า สะดุ้งตื่นมาตีหนึ่งครึ่งค่ะ
ตีหนึ่งสิบสามตีหนึ่งสิบสามนาทีใคร

แล้วได้ยิน เสียงเป็นเสียงน้ำอะน้ำในห้องน้ำ นั่น
เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดจนเขาแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
แล้วมือถือเอามือถือมาถ่ายคลิปแล้วมีเหรียญบาทวางอยู่ตรงหัวเตียง

แต่มันมีความพีค คือไปดูคือเขาบอกว่าเจอข้อความเขียนด้วย ยังไง

ใช่ค่ะแล้วมันมีเรื่องรอยเท้าด้วยนะพี่เบิร์ต
คือเขาเข้ามาในห้องนี้ยังไม่เจอรอยเท้า

เหมือนมีร่องรอยพยายามลบอะไรสักอย่างด้วยไหม

เนี่ยพอเขาเจอความพีคแบบนี้
แต่ไอ้ที่ขนหัวลุกมากแบบไม่ไหวแล้ว

ที่เปิดไปแล้วเจอสารพระภูมิตั้งอยู่แบบนี้

คือตอนแรกเขาโทรลงไปนะโทรไปที่ฟรอนต์
ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงนะว่าเจ้าหน้าที่รับสายแล้ว
แต่ฝั่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินเสียงจากฝั่งเขา
เขายิ่งแปลกใจว่าแบบเฮ้ยเพราะอะไร
นี่ค่ะก็เลยลงไปแล้วก็ขอเปลี่ยนห้อง
ไปติดต่อหน้าฟรอนต์โรงแรมเขาก็ให้ห้องใหม่มาจากชั้น
ห้า ห้องห้า ห้าหนึ่งศูนย์มาเป็น ชั้นสอง ครับแต่ดู
ดูล็อกอะไรก็ดูทันสมัยนะ
ดูโอเคใช่ไหม ด้านหน้าห้องเนี่ย
เนี่ยแล้วก็ได้ห้องนี่สองศูนย์สองลองดูซิห้องนี้มันมีอะไรไหมอะคะ

ไม่มีระเบียงจากชั้นห้าลงมาชั้นสอง
ยังคล่องใจ
น้ำแข็งเลยแล้วไอ้ห้าหนึ่งศูนย์นั้นน่ะ

ต้องเคยอยู่แล้วสิเพราะมีเหรียญซื้อที่ไว้ไง

คือจะบอกว่าพอไปคุยกับพนักงานนะนะ
เขาบอกว่าน้องคนที่มาเปิดห้อง
ให้มาพักห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นน้องพนักงานใหม่
แล้วห้องห้าหนึ่งศูนย์ปกติไม่เปิด
ไม่เปิดให้ลูกค้าเข้ามานอน

นี่มันท้องเรื่องละครผีในวิทยุเลยนะ
แต่วันนั้นน่ะลูกค้าพักเต็ม

พี่ไปห้องห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ละกัน

เล่าเรื่องนี้ไปก็ขนลุกจริงค่ะคุณผู้ชม

เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดหรอกแต่บอกแค่นี้
แล้วโรงแรมก็เลยบอกเอางี้ไหมคุณธนวิน
งั้นเดี๋ยวไปพักที่ชั้นสองพักฟรีเลยไม่ต้องจ่ายตังค์
แล้วหลังจากนี้นะถ้าเกิดว่าคุณธนวินจะมาพักที่นี่
พักฟรีตลอดชีพเลยนะคุณธน ตลอดชีพเลยเหรอ ขอบคุณครับ แต่ก็

เขาเพิ่งโพสต์เมื่อเมื่อวานนี้บอกว่าออกข่าวเลยหรือ
อายเขา เออไม่ต้องอายพี่คนรู้จักพี่ทั่วประเทศแล้ว
ไม่นักข่าวพยายามถามด้วยคุณธนวินบอกมันตามตรงเหอะ
โรงแรมที่ว่าเนี่ยชื่อโรงแรมอะไร
บอกพี่ผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมมาคุยกับทางโรงแรมแล้ว
โรงแรมอนุญาตให้เอาคลิปนี้ไปลงรีวิวได้แต่ห้ามเปิดเผยชื่อโรงแรม
ไอ้ซ้ายมือเนี่ยเขาจะเขียนตายาย
แล้วเขียนปากกามันหมึกหมด เออ อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนี้ ตาย
งั้นเดี๋ยวห้องนี้ให้พี่เบิร์ตนะ เออ ให้พี่เบิร์ตนะ เออ
ถ้าพี่เบิร์ตไปเจอห้องพัก แล้วเราจะได้เห็นดีกันน้ำแข็ง แล้วขอให้ เจอสารในห้องด้วยนะ
โอ้โหนี่อยู่แถวสุขุมวิทเหรอ เออนี่เชื่อว่าชาวเน็ตกำลังคงทำงานแล้ว ว่า เออ ใช่